ที่นครปฐมครับมีเรื่องราวของผัวเมียละเหี่ยใจเกิดขึ้นอีกแล้วครับ
ฝ่ายชายเป็นคนขี้เมาเมียก็เลยบอกว่าเธอถ้าเธอเมาแล้วไม่ทำการทำงานแบบนี้
เราเลิกกันเถอะ ผู้หญิงเก็บข้าวเก็บของย้ายลงมาจากห้องที่เคยอยู่กับผู้ชาย อืม
ผู้ชายดื่มเหล้าย้อมใจเมาได้ที่กลับมาจะง้อครับ
พอผู้หญิงไม่คืนดีคว้ามีดจะแทงพี่สะพ้ายของของผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังคุณมิ้นนะฮะ
กระโดดขวางโดนแทงปักเข้าไปที่หายปลาร้าด้านขวา
รับคมมีดแทงน้องแทนน้องฮะเป็นพี่สะพ้ายนะครับ
แต่ว่าคือรักมากเพราะสงสารนะหัวอกผู้หญิงด้วยกัน
คือมีผัวผิดคิดจนตัวตายเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในซอยข้างตลาดสดเทศบาลสัมพราน
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับสามทุ่มเมื่อคืนนี้
ตำรวจสามพรานไปตรวจสอบพบคนเจ็บที่โดนมีดแทง
แบบที่คิดคือเป็นคนเมียนมาหรือว่าพม่านั่นแหละครับ บาดเจ็บถูกปลายมีดเนี่ยแทงเข้ามาที่ไหปลาร้าด้านขวาครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ปฐมพยาบาลแล้วนำตัวไปหาคุณหมอโดยด่วน
กล้กันมีคนเจ็บอีกคนหนึ่งอีกครับ อีกคน
คนนี้คือคนแทงฮะอ้าวแล้วทำไมเจ็บ นั่นน่ะสิ
ชาวบ้านประชาธรรมรุมสกรรมน่วมเลยแล้วก็ด่าสาบแช่งคือ
เห็นเขาล้มลงไปนอนร้องโอ๊ยโอ๊ยชาวบ้านมีแต่สมน้ำหน้าครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าคือเขาเมาแล้วจะไปทำร้ายคนอื่น
เนี่ยนะครับ สิ้นฤทธิ์แล้วพร้อมกับมีดปลายแหลมประมาณสักหกนิ้วตกอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะฮะ มีดเล่มนี้ครับที่ใช้ก่อเหตุ
ใช่แล้วครับเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งสัปดาห์เธอทะเลาะกับมินชิดชิด
แล้วขอที่แยกทางกันเพราะว่าเขาเมาอะเมาเสร็จแล้วงานการก็ไม่ทำ
พอเถอะสิ้นสุดทางรักเพียงแค่นี้เธอก็เก็บห้องเก็บของ
ปกติแล้วอยู่กับผัวเนี่ยอยู่ที่ห้องเช่าด้านบนก็ย้ายข้าวของลงมาที่
ห้องเช่าชั้นล่างครับ ในพื้นที่ใกล้กันย้ายลงมาอยู่ชั้นล่างอยู่กับพี่ชาย ค่ะ
แล้วก็พี่สะพ้าย พี่สะพ้ายก็คือคนที่โดนมีดปักแทนนั่นแหละฮะ
ทนไม่ไหวฮะโอ้ทั้งติดน้ำท่อมทั้งเมาเหล้าเสียการเสียงานหลังจากนั้น
ต่างคนต่างอยู่อยู่ได้สักแป๊บหนึ่ง ปรากฏว่าสองทุ่มเมื่อวาน
มินชิดชิดคนก่อเหตุ เดินกลับมาหาเธอที่ห้องเช่าชั้นล่างแล้วมีท่าทีเหมือนคนเมา
ถือมีดติดมือมาด้วยครับเธอเห็นท่าไม่ดีพยายามจะปิดประตู
แต่ถูกเขาดึงถูกเขาลากถูกเขากระชากออกมา จังหวะนั้นเหมือนกำลังจะเอามีดมาแทงอืม
พี่สะพ้ายของเธอเห็นแล้วเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้กระโดดเข้ามาขวางครับ
เลยรับคมมีดแทนน้องผู้หญิงคนนี้ หลังจากนั้นตัวของมินชิดชิดเองก็ถูกรุมสกรัม
ตอนแรกเขาไม่เมาหรอกเขาก็หายไปสักพักหนึ่ง

เขาก็ไม่ไป

หรอกพอหนูเห็นแล้วก็หนูหนูจะปิดประตูใช่ไหมเขาดึงอย่างเงี้ยดึงแล้วก็หนูก็เลย อ่าอย่างนี้แล้วก็พี่สาวหนูก็มาช่วยหนูอย่างนี้ สะบัด
คุณอัพจิรายุบุญชูนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
พบว่าเจ้าของห้องเช่ารวมถึงชาวเมียนมาที่อยู่อาศัยแถวนั้นเนี่ย
ก็ช่วยกันล้างทำความสะอาดคราบเลือดของคนก่อเหตุ

คุณอัพก็เลยไปคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับคุณสุภโชคที่กำลังจะเข้าไปช่วยเหลือ
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะหลังจากรับแจ้งมาเนี่ย
ว่ามีคนถูกแทงก็รีบมาเลยมาถึงปั๊บอ้าวผู้หญิงโดนแทงผู้ชายโดนซ้อม
คนเจ็บก็คือน่าจะเป็นตัวของนายมินชิดชิดนั่นแหละครับ
สภาพที่เจ้าหน้าที่เห็นก็อึ้งเหมือนกัน คือเลือดออกปากออกจมูกแล้วก็ร้องโอ๊ยโอ
แต่ไม่มีใครไปช่วยนะครับคือชาวบ้านเขากรูกันไปช่วยผู้หญิงที่โดนแทงมากกว่าครับ
แล้วพอถามถึงปมเหตุเรื่องราวมันก็ตรงกันกับที่
สวสามพันให้ เรื่องเรื่องเกิดจากทะเลาะ
กันหึงห่วงกันจะผู้หญิงขอเลิกแต่ผู้ชายไม่ยอมไม่ยอมเลิกบอกถ้าเลิกไปจะฆ่าฆ่าตายเลย เห็นจากในคลิป
ใช่ครับเพราะว่าโดนรุมประชาธรรมชาวบ้านช่วยกัน
เพราะว่าเหมือนกับผ่านไปทั่วเลยก็เลยแทงแบบสเปะสปะ
ใช่อารวาสอารวาสคุ้มข้าง
ล่าสุดเห็นว่าทำแผลเสร็จแล้วนะครับ
พ้นขีดอันตรายคุณหมอก็ให้กลับมารักษาตัวต่อที่ห้องเช่าได้
แต่ว่าเธอยังไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์นะครับ

แล้วเป็นอดีตพี่เขยของคนที่ก่อเหตุใช้มีดแทงนั่นแหละครับ
เขาบอกเพียงแค่ว่าโหโชคดีว่าโดนแทงไม่ลึกนะเนี่ย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเองทุกคนก็ตกใจ
คือเมียผมเขาคงอยากจะช่วยน้องผมนั่นแหละ
หัวอกลูกผู้หญิงเหมือนกันก็รู้แหละว่าแหมถ้ามีผัวผิดคงคิดจนตัวตาย
ผัวติดน้ำท่อมติดเหล้างานการไม่ทำ
คือเลิกกันดีกว่าดีกว่าหมดอนาคต
แต่ว่าเขาคือเขาไปช่วยน้องก็เลยโดนช่วยน้อง

แทงมาแล้วก็เอาตัวไปรับหรือว่ายังไง ก็ ไม่รู้เหมือนกัน อืม ไม่ทันได้ไม่ทัน

ได้มองไม่ได้ดูว่ายังไง

รถด่งแล้วอะ อืมแต่มันเป็นช่วงชุลมุนเงี้ยเนาะ อืมครับผมแล้ว น้องเขาอยู่ไหมนี่ ไม่รู้ไปไหนแล้วไม่รู้ครับ โอเคพี่ขอบคุณมากรบกวนแล้วนะขอบคุณมากนะ

เนาะโอเคครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วก็โอเคแล้วก็ขอบคุณนะครับ

น้ำใจที่ทุกคนส่งมาให้

คนที่เขาโดดไปปกป้องแทน

ส่วนคนที่ก่อเหตุครับนายมินชิต

ตอนนี้ชอกช้ำระกำใจ
ค่ะ ทั้งกายและใจคือเจ็บไปหมดนะฮะ
น่วมทั้งตัวคุมตัวสอบปากคำครับ

ก็จะถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับ

เมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยผิดกฎหมาย